สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันณัฐชากิตโมกกับรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะคุณผู้ชม
การเดินทางด้วยเรือหรือเครื่องบินในช่วงนี้

เนื่องจากสภาพอากาศที่มีฝนตกหนักและฟ้าครึ้มนะคะ

นั่นก็คือ ร่องฝนนะคะที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมจะเห็นนะคะแบบนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะมีฝนตกหนักและอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะส่วนอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือมรสุมประจำฤดู
ผ่านประเทศไทยของเราในช่วงนี้นะคะมีกำลังแรงทำ
จากนี้ประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะในขณะที่คลื่นลมบริเวณภาคใต้นะคะคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรเพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะและใช้ความระมัดระวังกันด้วยค่ะคุณผู้ชมคะที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
ได้เกิดไฟป่าบริเวณทางตอนใต้
ซึ่งไฟป่าในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นท่ามกลางที่ประเทศในยุโรป
ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ลมที่พัดมาจากแอฟริกานะคะ
จะทำให้ฝรั่งเศสมีอุณหภูมิสูสี

ก็คือแต่อุณหภูมิ สามสิบหก องศาค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ